เมียทหารครับมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
เธออ้างว่าหัวหน้าของผัวเธอเนี่ยเป็นทหารยศร้อยโทเลยนะ

ทักแชทมาชวนคุยเรื่องทางเพศ
หัวหน้าของสามีทักแชทมาชวนคุยเรื่องทางเพศ
แล้วมากกว่านั้นวีดีโอคอลมาโชว์ของลับ

ขออภัยคุณผู้ชมนะแต่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้
ร้องขอความเป็นธรรมเพราะดูเหมือนว่าเรื่องมันจะเงียบนะ

นี่คือคลิปหลักฐานที่เธอเอามาให้ดู
แต่ให้ดูได้แค่บางช่วงบางตอนนะฮะมันอุจจาตา
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบ ครับ
ไม่ใช่แค่คลิปนะเธอมีแชทเอกสารหลักฐาน
แฟมสีเขียวเมื่อกี้มีเป็นปึ้งเลย
เธอบอกว่าผู้ชายที่เห็นในคลิปขึ้นวินโดคู่ได้ครับ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้นี้เป็นหัวหน้าของผัวเธอ

หัวหน้ายศเป็นทหารยศร้อยโท
แล้วมันใช่ไหมที่จะวีดีโอคอลมาโชว์อะไรแบบนี้ให้ฉันดูเนี่ย

เรื่องทางเพศทั้งนั้นต่ำกว่าใต้สดือลงไป
นี่เห็นไหมฮะหนีบกระดาษมาเป็นปึกเลย

เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีหกสี่นะครับ
กุมภาหกสี่ เจอทั้งแชทเจอทั้งวิดีโอคอล ค่ะ
เจอทั้งช่วยตัวเองโชว์ทั้งที่เธอไม่ได้ร้องขอเลย
อะเล่าให้ฟังแค่บางช่วงบางตอนนะสำหรับแชท
ทหารยศร้อยโทคนนั้นส่งข้อความ เช่น มีเซ็ก กันไหมจะได้ จบจบ เธอก็ได้แต่ส่งหัวเราะไปก็แก้เก้อนะฮะ ไม่มี เจ้าพนักงานซึ่งชื่ออ่า สิบเอกณัฐพลพรหมมี เอามา ฮะ อ๋อ
มันไม่จบสิครับอยู่ไหนเนี่ยขี้เหงาหรือเปล่า บางคำผมพูดออกอากาศไม่ได้นะคุณผู้ชม โอ้
ด้วยความเคารพนะฮะ แล้วบางแชท ถามเรื่องหน้าอกหน้าใจของผู้หญิงมันใช่ไหม
ชอบไหมให้มีคนมาจับมาเล่นตรงนั้น เดี๋ยวนะ หัวหน้าสามี ใช่ครับ ผัวเธอเป็นทหาร
และนี่คือหัวหน้าของผัวเธอ ยศร้อยโทเธอบอกแบบนี้นะเธอบอกแบบนี้ ส่งมาบอกอีกแล้ว
แชทมาอีกแล้วโอ้โหขยันพิมพ์ หุ่นน้องเนี่ยสวยจังเลย เปิดให้ดูสักภาพได้ไหม โอ้ตาย
เนี่ยครับ แล้วขอตื้อด้วยนะขอดูภาพหน่อยสิ นี่ ไปทักเขาเรื่องหน้าผงหน้าผากของคุณผู้หญิงเขาเนี่ย
คุณผู้ชมมันเยอะมากเอาแค่นี้ก็พอก็แล้วกัน มากกว่าแชทมันคือพวกหลักฐานที่เขาวิดีโอคอลมา อืม
แล้วก็โชว์ช่วยตัวเองเธออัดคลิปเลยครับแล้วก็เซฟใส่ทรัมป์ไดฟ์
นักข่าวของเราครับคุณกั้งไปคุยกับผู้เสียหายเล่าให้ฟังฮะนี่คือนักข่าวของเรานะ
เข้าเวรอยู่ ทหารคนนั้นอ้างว่าอ๋อ อันนั้นผัวเธอเหรอลูกน้องฉันเอง อ้างว่าเป็นหัวหน้าของผัวเธอ โอ้ย

วันรุ่งขึ้นทักมาเลยครับขอนัดเจอได้ไหมมาเจอกันที่ค่ายทหาร
เธอไม่ไปนะฮะ คืนเดียวกันทักมาอีกจีบได้ไหมส่งมาอีก อืม
ออกมาเจอกันหน่อยได้ไหมเหล่านี้เธอเล่าให้ฟังนะ
มันไม่ได้มีแชทย้อนไปถึงประมาณกุมภาปีหกสี่นะฮะ
แต่เธอแปลกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันก็บอกอยู่ว่าเนี่ย
ผัวฉันเป็นลูกน้องเธอแล้วเธอมาทำอะไรแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ย

มาอีกวันหนึ่งเล่าเรื่องนี้ให้ผัวฟังทนไม่ไหวแล้ว

กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นก็หัวหน้านี่ก็เมีย
หืออือมากก็ไม่ได้อีกก็กลัวเหมือนกัน

กะว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกไปไม่เลิกครับ
วันถัดมาทหารคนเดิม

ทักแชทมาแล้วเปิดกล้องวีดีโอกดรับสายเสร็จปั๊บ
เขาโชว์ของลับให้ดูเลยทันทีและช่วยตัวเองครับ
เธอตกใจมากรีบกดตัดสายวางสายเลย

ครั้งที่สองมาตอนห้าทุ่มทำเหมือนเดิมเป๊ะกดตัดสาย
ถัดมาอีกสามวันเกิดขึ้นแบบนี้เป็นครั้งที่สาม สาม

มันมันโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ต้องเข้าข่ายแล้วต้องผิดปกติอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ

คนดีเขาจะมาทำกันแบบนี้เหรอ
ทั้งที่รู้ว่านี่เป็นเป็นเมียของลูกน้องก็ยังมาทำอีกนะ

เรื่องนี้เธอก็เลยร้องเรียนผู้บังคับบัญชาครับ
ร้องเรียนไปสองครั้งหน่วยงานมีรับเรื่องแล้วแต่

ตอนนั้นเธอบอกเธอทำไม่เป็นไม่ค่อยรู้เทคโนโลยี

วีดีโอคอลมาแล้วทำเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนสามครั้งแรก

รอบนี้ให้ลูกสาวอัดคลิปวิดีโอเอาไว้เลย

ที่เราเห็นกันตอนต้นน่ะจะขึ้น Windows คู่ก็ได้นะครับ

หอบหลักฐานคลิปวิดีโอแชทข้อความและพยานบุคคล

เธอบอกว่าเรื่องเงียบจนถึงทุกวันนี้
เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจโรงพัก
สภ.เมืองนครศรีธรรมราช ห้ากรกฎาคม

เอ้า ตำรวจบล็อกเบอร์โทรของเธอ

อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งเธอฝ่ายเดียวนะ

ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมครับ
มันมีหลักฐานทั้งคลิปทั้งแชท

บอกจุกอกมากนะเกิดเป็นลูกผู้หญิง
แล้วลูกสาวก็ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้

อยากจะขอปกป้องเรียกคืนศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงครับ
ยืนยันทุกอย่างที่เธอบอก
ที่เธออ้างเป็นเรื่องจริงทั้งหมด

ในมือถือทั้งแชทอะไรต่าง
เห็นว่าตอนนี้ทหารคนดังกล่าว

หลังจากเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นในนครศรีธรรมราช เอาฟังเจ้า ค่ะ
ตัวเล่าหน่อยฮะ หนูรู้จักแค่วันเดียวและเขาเป็นคน add ไลน์หนูมาเขาเป็นคนขอเบอร์หนูเอง ซึ่งการที่เราเชื่อใจรับไลน์ให้เบอร์ไปเพราะเขาเป็นหัวหน้าแฟนเราให้ไปแต่คำพูดที่คุณมาคุยกับเราอะเรายังนึกไม่ถึงเลยว่าคุณเป็นหัวหน้าแฟนเราแต่คุณกล้ามาถามว่าจีบได้ไหม ชวนไปนอนได้ไหม

คำพูดพวกนี้เขาพูดออกมาจากปากเขาได้ไง
เราจำเป็นต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำปุ๊บ

เราต้องการให้รู้ว่าครอบครัวเรารู้
ให้รู้ว่าพฤติกรรมร้อยโทคนนี้ร้ายกาจขนาดไหน
สิ่งที่เธอเจอและเจ็บช้ำคือ
ผู้ชายที่เป็นหัวหน้างานของแฟนเธอมาทำแบบนี้
เรื่องนี้ร้องไปที่ผู้บังคับบัญชาสองครั้งทำไมเรื่องยังเงียบ

เธอบอกตำรวจบล็อกเบอร์เธอตามเรื่องไม่ได้เหมือนเรื่องเงียบอยู่
ล่าสุดอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ

เมียของคนก่อเหตุแอดไลน์มาหาเธออยู่ไลน์มันเด้งตึ้งขึ้นมา
แล้วมาตำหนิต่อว่าเธอว่าเธอนั่นแหละมาเสนอตัวให้ผัวฉันก่อน

เธอก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่แล้วนะพี่
หนูต่างหากที่ถูกผู้ชายผัวพี่มาคุกคามและหนูเป็นผู้เสียหาย
หนูไม่ได้ไปเสนอตัวก่อนแต่อย่างใด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับในส่วนของลูกสาว
ลูกสาวผู้เสียหายบอกว่าเรื่องนี้ต้องเอามาเผยแพร่ต้องเอามาตีแผ่
เพราะแม่ร้องเรียนหลายครั้งแล้วเรื่องมันก็เงียบ
อยากขอความเป็นธรรมให้กับแม่ด้วย

คือหนูไม่อยากให้เขาเงียบเหมือนปีที่ผ่านมา
คือช่วยแม่หนูด้วยเพราะว่าเหมือนทั้งครอบครัวอับอายอะไรแบบนี้ค่ะ
คือครอบครัวเราไม่น่าต้องมาเจอแบบนี้
คือหนูก็พยายามให้แม่แบบยื่นเรื่องไปเรื่อยว่า
เพื่อว่าให้เราได้รับความเป็นธรรมบ้าง
ไม่ใช่แบบ คือไม่สนใจเราเลยอะไรแบบนี้ค่ะ

ยืนยันจะปกป้องแม่เราถึงที่สุด
ใช่ค่ะ เดินเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วนักข่าวของเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วยเธอก็บอกว่า

พี่กั้งก็ก็รู้สึกว่าเออมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ

จะขอโทรไปถามความจริงจากอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
แต่เธอบอกว่ามันเป็นเบอร์เก่าเหมือนเขาจะเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว

อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ล่าสุดรองแม่ทัพภาคสี่ครับ
บอกว่าเดี๋ยวให้พาตัวผู้เสียหายเข้าพบ
เพื่อถามความจริงและจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังความให้ครบทุกด้านก่อนนะ

รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ